มาดูเหตุการณ์ชักดาบกันหน่อย

จากชนบุรีจะไปที่สัตหีบคือปลายทาง
ปรากฏบอกว่าไปถึงปลายทางแล้ว

ทีนี้ทำไงคนขับรถสองแถวเนี่ย

ก็ต้องเรียกเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ให้มาช่วยเจรจากันหน่อยนะว่าเกิดอะไรขึ้น
ทำไมถึงไม่ยอมจ่ายค่าโดยสารนะฮะ

จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณลานจอดรถโดยสาร
บนถนนสุขุมวิทย์ตรงข้ามกับประตูทางเข้า

ไม่ยอมจ่ายค่าโดยสารค่ารถตู้

หลังจากนั้นแล้วนี่คนขับทำไง

จากการตรวจสอบเนี่ยพี่ผู้ชายคนที่เป็นโชเฟอร์ขับ

เยี่ยงรักษาอายุห้าสิบเอ็ดปีค่ะ
ยืนรอกับตำรวจอยู่นะคะ

เธอชื่อว่าสิริเพลสมทรัพย์
เป็นชาวอำเภอสังขบุรี

ขออภัยชาวอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์

มาจากบ้านอำเภอเมือง

เขาก็เรียกเก็บค่าโดยสารตามปกติ
ยืนยันบอกว่าน้องชายจ่ายไปให้แล้ว

คุณเอกชาติแกก็งงเพราะผู้หญิงคนนี้

คุณเอกชาติบอกว่าถ้าเกิดว่า
ผู้โดยสารบอกว่าไม่มีเงินก็จะยินยอม
ก็คือก็จะอรุมอร่วยกันไป

แกก็บอกว่าแกไม่มีเงินจ่ายค่ารถนะคะ

สาเหตุที่โกหกทำไมต้องโกหก

น้องชายอยู่ที่เขาชีจันทร์

พิกัดที่แน่ชัดของน้องชายนะคะ

ก็ตามค่ะหลังเกิดเหตุมีพลเมืองเนี่ยมี

ซึ่งทางคนขับก็ไม่ได้มีการติดใจเอาความ

ก็เลยอยากฝากให้คนที่รู้จักกับคุณสิริเพลเนี่ย

ก็กลัวว่าเดี๋ยวจะเกิดเหตุการณ์ร้ายขึ้นนะคะ

อาจจะไม่มีที่ไปหรือบางทีอาจจะไม่สบายก็ได้นะ